กลับมาในช่วงนี้ดูผลกระทบจากอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ
วันนี้ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่เจอกับน้ำท่วมนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนี่แหละค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นเขตชุมชนแล้วก็ตลาดสดพระประแดง
ครับ โอ้ยังสูงอยู่นะ ก็ต้องไปกันแบบนี้แหละค่ะ
ยังสูงอยู่นะยังสูงอยู่ยังไม่สามารถที่จะไปได้อย่างปกตินะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเครื่องสูบน้ำเอากระสอบทรายมาทำเขื่อนปิดกั้นนะคะ
แล้วก็ยังมีน้ำบางส่วนทะลักมาที่ผิวถนนหน้าสพพระประแดง
ที่ว่าการอำเภอนะคะวันนี้น้ำทะลักน้อยกว่าเมื่อวาน
แต่คาดว่า หนึ่งสอง ชั่วโมงก็น้ำก็น่าจะลดลงตามระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แต่นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะส่วนที่ตลาดปากน้ำก็ได้รับผลกระทบ
เหมือนเดิมนะคะน้ำไหลทะลักเข้ามาที่พื้นที่ขายของสูงกว่าสี่สิบเซนติเมตร
พ่อค้าแม่ค้าวันนี้ก็น่าจะฉุกระหุกน้อยกว่าเมื่อวานหน่อยนะ
เพราะเมื่อวานนี้ก็มาแบบรวดเร็วเลยวันนี้ก็ต้องยกของขึ้นที่สูง
ป้องกันของเสียหายเอาไว้นะคะชาวบ้านที่ไปวันนี้ถ้าไปซื้อของก็ต้องลุยน้ำเข้าไป
ทุลักทุเลหน่อยนะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เข้าเข้าสู่ภาวะปกติตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
เทศบาลนครนนทบุรีมีการเสริมแนวกระสอบทรายที่เป็นพื้นที่ต่ำ
เพราะว่าก่อนหน้านี้แนวเดิมพังลงมาก็เลยทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมวัดเขมาพิรตาราม
รวมถึงบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนะคะบางครัวเรือนย้ายสิ่งของไม่ทันนะคะ
ล่าสุดได้เสริมกระสอบทรายสูงขึ้นอีก ห้าสิบ เซนเพื่อที่จะรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
จากน้ำทะเลที่หนุนอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่นะคะที่ท่าน้ำวัดเขมาภิรตารามนะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลบางประกงนะคะอิทธิพลน้ำทะเลหนุนสูง
ก็ทำให้คนที่ใช้บริการและบุคลากรทางการแพทย์คือจะเข้าโรงพยาบาลจะออกจากโรงพยาบาล
ก็อยู่ในสภาพนี้แหละค่ะค่อนข้างทุลักทุเล
เพราะว่านี่คือน้ำท่วมสูง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ก็จมน้ำเสียหายรวมถึงรถที่จอดในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยทรงตัวอยู่เกือบสองชั่วโมงถึงจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
จะเป็นในช่วงเช้านะคะที่เจอกับภาวะแบบนี้นะคะ
แต่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ
เดือนนี้เลยนะเดือนนี้ต้องฟังให้ดี
เพราะว่ามีสองช่วงนะครับที่ท่านต้องระวัง
ก็คือช่วงวันนี้ไปถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
แล้วอีกช่วงหนึ่งคือ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน
เพราะว่าเป็นประกาศจากสำนักประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร
ช่วงที่ผมได้นำเรียนไปขอให้ชุมชนนอกคันกั้นน้ำ
บ้านเรือนอยู่บริเวณแนวเขื่อนชั่วคราว
หรือบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรนะครับ
เตรียมรับสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงนะ ตรงไหนบ้าง
ใต้สะพานกรุงทนหรือสะพานสังฮีร้านอาหารขนาบน้ำเขตบางพลัด
ถนนราชวงศ์เขตสัมพันธวงศ์
ถนนเจริญกรุงอู่ต่อเรือสะพานปลา
ถนนพระรามที่สามวัดดอกไม้สะพานพระรามเก้าเขตยานาวา
ถนนเจริญนครแยกบุคโลเขตธนบุรี
และ ห้า ถนนทางสายขออภัยครับถนนทางรถไฟสายเก่าวัดสะพานเขตคลองเตย
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสั่งเสริมความแข็งแรงของพนังคอนกรีต
แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วางแผนเสริมกระสอบทรายให้สูงขึ้นอีก
รับมือน้ำหนุนสูงสุดในรอบปีนะครับสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะฮะ
ขณะที่สถานการณ์น้ำหนุนสูงจะเกิดขึ้นอีก
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยหรอก
เนื่องจากมีลมพายุพัดน้ำทำให้น้ำผิวน้ำสูงขึ้นกว่าที่คาดการณ์
ด้านนะครับศาสตราจารย์สุชัชวีวิเคราะห์โรคนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็ท่านประสบปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงนะฮะ
ขณะที่น้ำหนุนเนี่ยนะครับก็รู้ล่วงหน้าได้แต่ขาดการเตรียมรับมือ
ขณะที่ควรจะมีการวางแผนในอนาคตต้องสร้างเขื่อนสองชั้นนะ
หากรอช้านะครับกรุงเทพมหานครมีสิทธิ์ที่จะหายจากแผนที่
ท่านบอกแบบนั้นเลยนะครับขณะที่กำแพงผนังคอนกรีต
ปัจจุบันมีความเสี่ยงพังทลายนะครับแล้วก็ดินซุดตัวด้วย
เพราะว่าหากน้ำทะลักเข้ามาเขื่อนมันจะเอ็น
ฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่ต้องทำเขื่อนสองชั้นแล้ว
เหมือนบริเวณวชิระพยาบาลที่เขาสร้างเขื่อนสองชั้น
ความสูงสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรเพื่อเป็นการป้องกันในระยะยาว
ชาวบ้านในชุมชนวังพระองค์เจ้านะครับเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านวันนี้
ไม่มีน้ำเอ่อเข้าท่วมในบ้านแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย
บ้านทุกหลังในชุมชนน้ำเข้าหมดข้าวของเครื่องใช้เสียหายนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำเริ่มลดระดับลงนะครับจนถึงช่วงเที่ยงของวันนี้
ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ของใช้ในบ้านที่เสียหายก็ต้องทิ้งไป
พอพูดถึงเรื่องน้ำขึ้นน้ำหนุนพูดถึงลอยกระทงหน่อยได้ไหม
เพราะว่ามีข่าวหลุดออกมา บอกว่าจะห้ามจัด จะห้ามจัดลอยกระทง
เรื่องนี้ล่าสุดนะครับเอาล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านนี้นะฮะ
บอกว่ามันเป็นการคาดเคลื่อนของการสื่อสาร นะครับ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าอาจจะมีการรายงานข่าวที่คลาดเคลื่อน
นายกรัฐมนตรีเพียงกำชับให้จัดงานภายใต้มาตรการป้องกันโรคที่เข้มงวด
แล้วพิจารณารูปแบบของงานตามพื้นที่ที่มีความเสี่ยงไม่เหมือนกัน
คำแนะนำของกรมอนามัยเนี่ยท่านต้องไปทำให้เคร่งครัดชัดเจน
มีมาตรการอะไรบ้างล่ะกรมอนามัยคือเขาบอกว่าก่อนจะเข้างานเนี่ยนะครับ
จะต้องมีจุดคัดกรองอุณหภูมิมีการลงทะเบียนทั้งก่อนเข้างานและตอนออกจากงานด้วยนะ
ตรวจสอบความเสี่ยงก่อนเข้างานเลือกสถานที่จัดงานที่มีการระบายอากาศที่ดีไม่แออัด
ระยะห่างของบูธร้านค้าโต๊ะที่นั่งอย่างน้อยหนึ่งเมตร
กระจายจุดลอยกระทงออกไปนะครับคือไม่ให้คนแออัดน่ะ
แผงลอย ภาหนะสำหรับการจำหน่ายอาหารนะครับก็ให้ เขาเรียกอะไรอะให้ดูให้เรียบร้อยอะให้สะอาดนะครับ ค่ะ
ที่จะงดจำหน่ายเลยคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะ
แล้วก็คนที่ร่วมงานต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาครับ